ก็ต้องขออนุญาตต่อเนื่องกันที่เรื่องของความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์ต่อเลยค่ะ
ใครที่ท่องโลกโซเชียลวันนี้เนี่ยน่าจะเห็นว่าเขาโพสต์เรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวจีน
เขาโอ้โหบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไม่ใช่แค่มาเที่ยวเมืองไทยอย่างเดียว
เขามามีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์เขามาศักดิ์กันเป็นศักยันต์ศักดิ์น้ำมันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้ดังมากเขาเชื่อว่าจะทำให้เนี่ยมีเสน่ห์ลงหน้าทอง
เนี่ยค่ะเนี่ยแปะทองเต็มหน้าอย่างนี้ค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เห็นภาพเหล่านี้ล่ะที่เขาโพสต์ในโลกโซเชียล
เราก็พยายามหาว่าสำนักศักยันต์อยู่ที่ไหนอาจารย์ศักยันต์เป็นใครอะไรยังไง
เราอยากจะรู้ว่ามันดังจริงหรือเปล่าแล้วเขาศักดิ์อะไรกัน
แล้วราคามันเป็นยังไงนักท่องเที่ยวชาวจีนมากันเยอะขนาดนี้นะคะ
เนี่ยค่ะไทยรัฐทีวีไปที่สำนักศักยันต์ที่เขามีการโพสต์ภาพในโลกโซเชียลกันนะคะ
อยู่ในซอยอุดมทรัพย์แถวสายไหมนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้นสำนักศักยันต์อยู่ชั้นสอง
ห้องไม่ค่อยใหญ่มากค่ะก็มีเครื่องรางของขลังเต็มไปหมดเลย
มีพระพุทธรูปรือสีชูชกกำไรสร้อยคอแป้งตลับน้ำมันว่านต่าง
และที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมตอนนี้นะคะเป็นของปลุกเสกเกี่ยวกับจิ้งจอก
รูปล็อกเก็ตจิ้งจอกเก้าหางเพราะนักท่องเที่ยวเขานิยมมาสักนางพญาจิ้งจอกเก้าหางกันคุณภาคภูมิ
จิ้งจอกเก้าหาง เขาบอกว่าเป็นเมตตามหานิยม นี่ทีมข่าวของเราก็คุยกับ ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นวิศวกรนะคะก็เบื่องานที่เป็นลูกจ้างแล้วก็รู้จักกับคนในวงการแวดวงของการศักยันต์เนี่ย

ไปเรียนกับอาจารย์ที่เขาช่ำชองมาก
เรื่องของการศักยันต์เรื่องของอัคระต่าง

รูปนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

เขาเคยมีโอกาสไปศักยันต์ที่ประเทศจีนด้วย

อย่างนี้ค่ะจิ้งจอกเก้าหาง

แต่ชาวจีนเขาเชื่อเรื่องนี้มาก
เขาบอกว่าใครศักดิ์นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยนะ

ก็เลยเนี่ยค่ะศักยันต์นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

คนนิยมบินกันมาจากจีนนะคะ

แบบแรกค่ะรูปนางพญาจิ้งจอก

ศักดิ์ศรี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สักน้ำมัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สักน้ำมันก็คือจะไม่เห็นรอยที่ตัวค่ะ
ก็เป็นแบบจิ้มน้ำมันแล้วก็มาสักที่ตัว
แบบที่สองรูปนางพญาจิ้งจอกอยู่ในท่านั่งมีหางเก้าหางแผ่รอบนะคะ
ราคาก็จะต่างกันอย่างที่เห็นศักดิ์ศรีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สักน้ำมันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ครับ
เนี่ยค่ะก็เวลาสักสักประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะอาจารย์เคบอกนะก็ใช้เวลาไม่นานมากนัก
นอกจากนี้ก็มีศักยันต์ห้าแถวอันนี้นิยมมานานมากแล้ว
แต่ก่อนดังก็อาจารย์หนูใช่เนี่ยค่ะยันห้าแถวราคาก็จะเป็นประมาณนี้
ยันครูเก้ายอดนพไกรก็เกี่ยวกับการบูชาครูอาจารย์
ยันนฉับพันนรังศรีก็ช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ยค่ะ ครับ
เขาก็จะมีหลายรูปแบบเนี่ยนะคะ
ชาวจีนเขานิยมมานอกจากมาศักยันต์แล้วนะคะ
เขาลงหน้าทองด้วยที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่หน้าแปะทองคำเปลวอะค่ะ
ก็คือเอาทองคำเปลวบริสุทธิ์มาปิดทั่วใบหน้าเลย
นี่เขาเชื่อว่าจะมีเสน่ห์ทำให้โชคดีค่ะ
ยันจิ้งจอกเก้าหางนี่ ต้องบอกก่อนเริ่มแรกก็คือเราไปเมืองจีน
ไปเมืองจีนแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย สักมาแล้ว สักจิ้งจอกมา
ก็ถามว่าอยากอันนี้มันอะไร อ่าเราเราก็เคยนารุโตะผมก็เคยอ่านนะ
บอกว่าเฮ้ยมันอ๋อพอทีนี้เราเริ่ม ศึกษาดูเขามีมานานแล้ว
มันเหมือนเป็นความเชื่อที่ว่าแทบจะเป็นเรื่องปกติเลย
ถ้าเวลาเขาด่ากันหรือเวลาพูดถึงคนที่เจ้าเล่
หรือเป็นคนที่แบบว่าใช้เสน่ห์ในการยั่วยวน
เขาจะบอกว่านางจิ้งจอก นางจิ้งจอกน้อย
หรือว่าจิ้งจอกเจ้าเล่คือเป็นคำพูดติดปากของเขา
ก็คือมันมีมายาวนาน
พอเราเริ่มศักยันต์จิ้งจอกให้เขาไป คนชอบสิ

เราก็มีเอามาใส่ในเล่มแบบศักดิ์ของตัวเอง
สำหรับคนที่ชอบในเรื่องนี้เราก็มีมีศักดิ์ให้เขา
เราก็จะใส่ เป็นคาถาทางเมตตาทางอะไรอย่างนี้ไป
ถามว่ามีของไทยเรามีไหมยันจิ้งจอกเราไม่มี

แต่นึกถึงใจคนที่เขาศักดิ์มาเนี่ย

สัก ภาพ สักปลา สักแบบแทททูมาบางคนก็อยากให้เราเติม
เติมอัคระให้ เติมยันให้ เพื่อที่ว่า หนึ่งก็คือเพิ่มความสวยงามให้เขา
สองก็คือเขาอยากได้ความ ความเข้มขัง ความเข้มขังของยันไทย
ของอักขระไทย เราก็เติมให้เขา เราสักแต่เก้าหาง เพราะว่า เก้าหางเนี่ย
ในตำนานของเขาเนี่ย มีทั้งที่เป็นเทพปีศาจ
มีทั้งในส่วนที่เป็นดีและไม่ดี แต่ที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของความสวย
ความสวยแล้วก็ความมีเสน่ห์ที่เราเห็นว่าเราลงเต็มหน้าคือ
เขามีความเชื่อว่าลงหนึ่งร้อยแปดแผ่นในครั้งเดียว
เชื่อว่ามันดี ก็ลงอักขระเสร็จ ลงเสร็จเราก็ต้องทำการคลึง
คลึงทอง คลึงให้มัน ให้มันแตก ให้มันซึมเข้าไปในหน้าเรา
ใช้อะไรขึงครับ ใช้มือเราเนี่ย มือเราขึงเข้าไป
คลึงเข้าไปแล้วก็ระหว่างคลึงเราก็จะมีการ บริกรรมคาถา
อย่างตำรับ อย่างวิธีการที่อาจารย์ใช้ ระหว่างที่คลึง
มันเป็นการเสกเสกตัวนะของแต่ละตัว เราเขียน อะไรไป
เราก็ว่าคาถาตัวนั้นแหละ คลึงจนทั่วหน้าเสร็จปุ๊บ
เราก็ เป่า ก็เป็นอันเสร็จพิธี อาจารย์คิดว่าเออ
อาจารย์เนี่ยกำลัง ทำธุรกิจหรือว่าหากินกับความเชื่อของประชาชน
หรือเปล่าครับอันเนี้ย อืม ถ้าถามอาจารย์ มันต้องบอกว่า
ในความคิดเห็นของใคร ความคิดเห็นของคนอื่น
อาจารย์ห้ามไม่ได้ ความคิดคนอื่นก็คือความคิดคนอื่น
ความคิดของเราเราทำจริงหรือเปล่าล่ะ
ถ้าเราไม่ได้ทำเราจะต้องไปกลัวอะไร
อย่างวันนี้ที่จะมาสัมภาษณ์ เราหากินหรือเปล่าล่ะ
โกหกหรือเปล่าล่ะเราไม่ได้โกหก
เราก็ทำตามที่เรารู้ ทำตามความเชื่อของเรา
ทำแล้วมันได้ผลไหมนั่นคือประเด็น สิ่งที่ทำให้คงอยู่ได้
ก็คือว่าทำแล้วมันได้หรือเปล่า สิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้
มันต้องดูที่ผล ทำปุ๊บปุ๊บนี่มันเห็นไหมล่ะ
เงินมันลอยมาไหมถ้าอยู่เฉย มันก็ไม่ลอย
มันก็ต้องตัวเองประกอบด้วย แล้วมันได้ผลจริงไหมครับ
อันนี้ต้องถามกับคนที่เขาศัก เราได้เราได้มีการสอบถามกับเขาไหมว่า
มันได้ผลจริงไหม เมตตามหานิยมคนรักคนหลงมัน มันมันก็ดีไง
เขาดีเขาก็ถึงมา เขาดีเขาก็ถึงมาทำอีก
ถ้าไม่ดีมันก็มาครั้งเดียวแล้วก็ไปใช่ไหม
คนดูง่ายถ้าทำแล้วไม่ดีเขาไม่มาหรอก
อืม มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
ใช่ค่ะ นะฮะว่าใครเชื่อไม่เชื่ออย่างไรนะครับ
แต่นี่ที่จีนเขาก็มาเดี๋ยวลองดูคนไทยคนไทย
ที่ไปศักดิ์กับอาจารย์เคก็มีนะครับนางสาวพีชยาบุญใบ
ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเธอบอกว่าเธอขายของออนไลน์ครับ
แต่ว่าขายไม่ค่อยดีก็เลยมาให้อาจารย์ช่วย
อาจารย์ก็แนะนำให้บูชาล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหางนะฮะ
อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปนางพญาจิ้งจอก
ด้านหลังก็มีมวลสารต่างหน้าจิ้งจอกแล้วก็ขนหางจิ้งจอกจำลองที่ปลุกเสก
ก็ช่วยเรื่องเมตตามหานิยมนะครับซึ่งหลังจากนำไปบูชาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับชีวิตทันที
เราค้าขายเราต้องต้องมีเสน่ห์เราต้องรู้จักเหมือนกับลูกค้าจะติดเรายังไง
ไม่ใช่แค่สินค้าเราดีเราจะ present ให้ออกมายังไงให้ให้คนเชื่อถือเชื่อใจเราแล้ว
จิ้งจอกอะค่ะเก้าหางก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ที่คนบูชาแล้วก็ใช้ในด้านนี้ได้อะค่ะ
เทคนิคของฟ้าเหมือนโพสต์ให้ติดตลกให้คนสนใจแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะคะ
แต่หลังจากที่บูชาแบบบังเอิญแบบอะไรก็ตามแต่ที่ที่ดลใจให้ฟ้าแบบบูชาจิ้งจอกเก้าหางไป
นั่นก็คือแบบพลิกกลับไปคืนนั้นแล้วมีออเดอร์ออเดอร์ประมาณสี่ถึงห้าถ้าจำไม่ได้กี่กล่อง
แต่ว่าเป็นเงินประมาณ หกพัน บาทอะค่ะ คือคืนนั้นเลย
แล้วต่อจากนั้นต่อจากนั้นวัน ก็มีมาเรื่อยๆมี

เราเชื่อเราศรัทธา
ถ้าเราศรัทธาแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันก็ส่งผลดีต่อตัวเราอะค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกันเพิ่มเติมกับประชาชนคนอื่นนะคะ
ว่าเขาคิดยังไงมีความเชื่อเหมือนกันไหม
นางสาวศิริยาพรบุญเกิดบอกว่าเขาไม่เชื่อนะคะ
ว่าการศักยันต์การบูชาล็อกเก็ตเนี่ยจะทำให้เธอดีขึ้น
เชื่อว่าอยู่ที่การกระทำการปฏิบัติตัว
การวางแผนในการดำเนินชีวิตก็เชื่อว่าต้องขยันทำมาหากิน
ทำแต่ความดีเนี่ยแหละมันถึงจะดีนะคะ ก็สวยดีนะคะ ในความคิดของหนูนะ มันสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ถ้าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ในในความคิดหนูนะก็ก็เหมือนแบบเอาเอาความเชื่อของคนอะมา เหมือนมาอ่ามาเล่นหรือว่ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างงี้มากกว่าด้วยความที่เขาเชื่อข้างในของเขาอะค่ะมันก็น่าจะทำแบบ
ให้เขาแบบมีทัศนคติว่าโอเคเขาเขาศักดิ์มาแล้วเขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่
ถ้าแบบถ้าตามจริงก็น่าจะอยู่ที่ตัวของเขาการปฏิบัติตัวของเขามากกว่า